ไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่ทางขึ้นวัดพระธาตุ
อยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่กันหน่อยค่ะเพราะว่ามันมีรถ
บรรทุกคันนึงเนี่ยนะคะไหลลงมาจากเนินแล้วก็ไปพุ่ง
ชนบ้านของชาวบ้านเนี่ยพังเสียหายเต็มไปหมดเลยค่ะ
ซึ่งทางด้านคนขับรถสิบล้อเขาบอกเขายินดี
จะจ่ายค่าเสียหายให้คุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์กันหน่อย
เหมือนอยู่ในภาพยนตร์เลยนะคะทั้งเสียงกระแทกแล้วก็เศษไม้ที่มันกระเด็นออกมา
คือรถสิบล้อคันนี้บรรทุกหินมาเต็มคันรถเลยค่ะ
อยู่บริเวณทางขึ้นวัดพระธาตุดอยสะเก็ดอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่
แล้วปรากฏว่าเบรกแตก
รถมันก็เลยไหลถอยหลังมาอย่างเร็วนะคะ
แล้วก็พุ่งชนบ้านเรือนชาวบ้านที่อยู่บริเวณทางขึ้นวัดดังโครมเลย
ในคลิปเนี่ยนะคะมีนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งเดินผ่านหลังรถสิบล้อ
ที่ผ่านซุ้มประตูวัดแล้วก็รอรถเก๋งขับออกไปด้วย
ซึ่งสิบล้อคันนี้เนี่ยคือคนญี่ปุ่นที่ว่าเดินผ่านไป
แล้วก็เนี่ยเขาก็เริ่มบอกแล้วให้ระวังให้ถอยไปมีรถกำลังจะถอยมา
แล้วเนี่ยค่ะกลายเป็นว่ามันไหลเหมือนพุ่งแบบ
เหยียบคันเร่งถอยหลังอย่างเต็มแรงแล้วก็ เสียงกรี๊ดกันเต็มเลยนะคะ
แล้วก็เสียงดังโครมคือบ้านพังแน่ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานเองนะคะซึ่งเขาบอกว่าทั้งคนในรถที่รอจอดอยู่ก็ดี
คนที่อยู่บริเวณในบ้านก็ดีคนที่อยู่โดยรอบก็ดี
กรี๊ดกันสนั่นเลยล่าสุดสิบล้อคันนี้ยังคงจอดอยู่ที่เดิมค่ะ
ไปไหนไม่ได้นะคะซึ่งสภาพบ้านที่ถูกชนเนี่ย
กำแพงเพลิงด้านหน้าบ้านพังยับเยินไปหมดเลย
ซากความเสียหายก็ยังคงหลงเหลือให้เห็นอยู่ชัดเจนค่ะ
ต้องบอกว่าเคราะห์ดีนะคะที่รถมันหยุดก่อนที่จะไหลเข้าไปในตัวบ้านมากกว่านี้
นายสายันบุญกุ้งก็คือเจ้าของรถคันที่ตามมานะคะที่คนที่บันทึกภาพอันนี้เอาไว้ได้เนี่ยบอกว่า
เมื่อวานเขามากับครอบครัวมาเดินตลาดนัดที่อยู่หน้าวัด
ตั้งใจจะเอารถไปจอดที่ลานจอดรถในวัด
ก็ขับตามคันนี้มากะว่าเออเดี๋ยวพอเขาเข้าไปแล้วจะได้ไปจอดแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเอาฟังเขาเล่ากันหน่อย ขี่ตามกันมาตั้งแต่แยกไฟแดงละแต่ก็เว้นระยะห่างไว้
มันเคริงปั๊ะมันไม่อยู่เริ่มไม่อยู่แล้วคุณก็เลยถอยมามีพี่ผู้ชายเขาค่อยโบกให้ผมก็

เขาก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อวานเขาหลงทางค่ะ
ก็เลยตั้งใจจะเข้าไปกลับรถในวัด
ปรากฏว่ามีรถเก่งมาตัดหน้ารถเขาพอดี

นาทีนั้นเนี่ยเขาตัดสินใจหักขวาเข้าบ้าน
คือตัดสินใจหักขวาเพื่อไปชนบ้านเลย
เพราะว่ามีคนอยู่ที่ตลาด
ตลาดข้างล่างมันเป็นตลาดนัดคนเดินพลุกพลาดถ้าพุ่งลงไปเนี่ย
รับรองความเสียหายเยอะกว่านี้แน่นอน

เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมค่ะอาจจะเห็นได้ว่าในภาพ
จะมีพลเมืองดีคนหนึ่งที่เขาเป็นคนโบกรถ

คนที่โบกรถเนี่ยก็คือในเสกศักดิ์ศรีงั้นเขียว
อายุสี่สิบสี่ปีซึ่งก็อยู่ตรงกันข้ามกับบ้านที่เกิดเหตุค่ะ
นายเสกศักดิ์เนี่ยเล่าว่าจังหวะที่เดินกลับจากตลาด
เมื่อเดินขึ้นดอยมาเห็นรถบรรทุกสิบล้อกำลังจะไหลลงมา
จึงช่วยกันโบกให้รถยนต์ที่กำลังจะขึ้นมาเนี่ยให้รีบถอยลงไป

รถสิบล้อก็ไหลลงมาจากดอยอย่างรวดเร็วตามภาพที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ
ความน่ารักนะคะคือหลังจากที่เกิดเหตุเขาไม่ได้หนีไปไหนก็รอเจรจากันก็จ่ายค่าเปรียบเทียบปรับไปสี่ร้อยบาท
ชดใช้ค่าเสียหายและซ่อมแซมบ้านที่พังเสียหายไปรวมแล้ว

เมินอยู่ที่หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทค่ะ
แต่เจ้าของบ้านน่ารักมากเลยนะไม่ติดใจเอาความเพราะรู้ว่าเป็นอุบัติเหตุ
ไม่พอทำอาหารเลี้ยงหาที่นอนให้คนขับรถสิบล้อ
นอนรอระหว่างรอช่างมาซ่อมรถด้วย